เราเริ่มต้นกันที่ข่าวการเมืองกันก่อนเลยนะคะ
เชื่อว่าหลายคนรอผลมาปีกว่าแล้วนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนไปร้องเรื่องของ
นาฬิการูของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะคะ

ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมรอดแล้วจ้า

ประวิทย์วงสุวรรณรอดแล้วนะคะถามว่าทำไม
เพราะว่าล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติค่ะ
มีการออกมาแถลงข่าวนะคะบอกว่า
ที่สุดแล้วที่ประชุมคือมีมติ ห้าต่อสาม

ไม่พบมูลความผิดหรือมูลไม่เพียงพอที่จะตรวจสอบว่า
บิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
จงใจแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จ

แหวนนี่มันหรูนี่

หลังจากนั้นก็มีการไปตรวจสอบนะฮะ
จนไปพบว่ามันมีนาฬิกาทั้งสิ้น

อันนี้ภาพถ่ายคอรมอตั้งแต่ปีสี่เจ็ดนะคะ
คุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ก็มีการร้องเรียนเข้าไปที่ปปชจริงแล้ว
มีคนร้องเข้าไปคือนาฬิกาเนี่ยยี่สิบห้าเรือนด้วยกันนะคะ

พอไปตรวจสอบแล้วขออภัยปีผิดนะ
พอไปตรวจสอบแล้วนะคะปรากฏว่ายี่สิบห้าเรือเนี่ย

ปปชก็เลยไปตรวจสอบมีทั้งสิ้น ยี่สิบสอง เรือน
ทีนี้ไปตรวจสอบ ยี่สิบสอง เรือน
ปรากฏว่า๒๐เรือนมันมีตัวเรือนชัดเจน
แล้ว ยี่สิบ เรือนเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงว่า
เรือนมันเป็นของเพื่อนของคุณประวิทธิ
ก็คือนายปรัฐวาสสุขศรีวงศ์อดีตเจ้าสัวคอมลิ้ง

ส่วนอีกหนึ่งเรือนไปพบใบรับประกัน
อันนี้ก็มีมูลบอกว่าเป็นของเจ้าสัวคอมลิงก์เช่นเดียวกันค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งเรือนคุณผู้ชมก็มีการตั้งคำถามว่า

ซึ่งเจ้าสัวปรัฐวาสสุขศรีวงศ์เนี่ยนะคะ
เป็นเพื่อนสนิทของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ก็เลยเชื่อได้ว่าอีกหนึ่งเรือนเนี่ยก็น่าจะเป็นของเจ้าสัวปัทวาสเช่นเดียวกัน
เพราะว่าปกติแล้วเจ้าสัวปรัฐวาสก็มีใจคอกว้างขวาง
มักจะให้เพื่อนอีกหลายคนยืมนาฬิกาไปใส่
คือเขาเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเซ็นคาเบียรุ่นเดียวกัน
เพื่อนเนี่ยก็จะมีหลากหลายนะคะไม่ใช่พลเอกประวิทย์เท่านั้น
ที่เคยให้ยืมนาฬิการูแบบนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้ปปชบอกว่าไปตรวจสอบ
ใจคอนิสัยใจคอของนายปรัฐวาส
ก็เคยให้เพื่อนคนอื่นยืมนาฬิกาเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้

เป็นของนายปรัฐวาสสุขศรีวงศ์นะคะ

ยกคำร้องยุติการสอบสวนหมายความว่าอะไร
หมายความว่าต่อไปนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะ จบไปแล้วนะ
จบไปแล้วนะเรื่องนี้ไม่มีแล้วนะคะ
แล้วแหวนอีกสิบสองวงก่อนหน้านี้ล่ะแหวนอีกสิบสองวงก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชม

คณะกรรมการปปชได้พิจารณาคำชี้แจง
ของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณแล้วเห็นว่าพยานหลักฐานรับฟังได้ว่า
แหวนจำนวนสามวงเป็นทรัพย์มรดกของบีดาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
จึงไม่มีหน้าที่ต้องแสดงแหวนดังกล่าวในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
กรณีเข้ารับตำแหน่งทางการเมือง
แวนที่เหลือเป็นแหวนที่มีสัญลักษณ์หน่วยทหาร
แหวนวัตถุมงคลที่มีราคาไม่มาก
นำมาใส่เพื่อความเป็นสิริมงคล
หรือใส่เพื่อแสดงสัญลักษณ์ของสังกัด
จึงไม่ต้องแสดงในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
ต่อคณะกรรมการปปชเช่นเดียวกันนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณวรวิทย์สุขบุญ
เลขาธิการปปชพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
พยานหลักฐานฟังได้ว่า
นาฬิกาที่ปรากฏเป็นภาพ
ที่ปรากฏเป็นข่าวเก็บรักษาอยู่ในบ้านของนายปัฐวาท
สุขศรีวงศ์และเป็นส่วนหนึ่งของนาฬิการาคาแพง
ที่นายปฐวาสสุขศรีวงศ์ได้สะสมไว้
แม้ไม่ปรากฏเอกสารการซื้อขายว่านายปฐวาท

แต่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา

ผู้ที่ยึดถือทรัพย์สินนั้นไว้เป็นการยึดถือเพื่อตน
จึงต้องด้วยบทสันนิษฐานตามกฎหมายดังกล่าวว่า
นายปฐวาส สุขศรีวงศ์เป็นเจ้าของนาฬิกาตามภาพข่าว
จำนวน ยี่สิบเอ็ด เรือน และได้ให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
ยืมใช้ในโอกาสต่างๆตามที่ปรากฏในภาพข่าว
ประกอบกับนายปรัฐวาสสุขศรีวงศ์
ได้ให้เพื่อนคนอื่นยืมใช้นาฬิการาคาแพงด้วย
จึงรับฟังว่าเป็นการกระทำโดยปกติ

ที่ช่วยเหลือดูแลกลุ่มเพื่อนเก่าโรงเรียนเซนต์คาเบรียลที่สนิทสนมกัน
อันนี้ก็เป็นคำแถลงข่าวของเลขาธิการปปชนะคะ
ซึ่งการแถลงข่าวในครั้งนี้มีนายเอกชัยหงกังวาน
นักเคลื่อนไหวที่คอยติดตามทวงถามความคืบหน้า
ในการตรวจสอบนาฬิการูของพลเอกประวิทธิ
ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาก็เดินทางมารับฟังด้วยนะคะ
และพยายามที่จะสอบถามเลขาปปชว่า
ได้ตรวจสอบตามกฎหมายปปชฉบับใหม่
ห้ามหยิบยืมทรัพย์สินมีค่าของผู้อื่น

คือ คือเลขาธิการปปชบอกว่า
ตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องใจเย็นนะคะติดตามกันต่อ
คุณผู้ชมเรื่องของแหวนแม่นาฬิกาเพื่อน
ก็จบลงด้วยประกาศราชนีประเทศกูมีนะคะ
คนที่ยืมนาฬิกาเพื่อนเรือนหลักล้านใส่ ยี่สิบสอง เรือน